ส่วนเหตุการณ์นี้กลางวันแสกคุณผู้ชมครับในซอยพัฒนาการ สี่สิบสี่
วัยรุ่นสองคนตั้งใจมาเลยปกปิดตัวเองมาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
มาถึงปั๊บเอาเหล็กไปตีรถเขา ตีไฟหน้ากะให้แตก โอ้โห
ตีสีรถข้างรถกะให้สีเสีย
เอ้ามีเรื่องอะไรกันมาไปดูเหตุการณ์ก่อนฮะ
เขาโพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความประกอบบอกว่า
รับงานใครมาทุบรถแก้ไขอะไรได้
ทำไมไม่พูดคุยเจรจากันเมื่อเวลาประมาณเที่ยงสิบหกนาที
ของยี่สิบแปดพฤศจิกายนผู้ชายสองคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
พลางใบหน้ามาครับก่อเหตุทุบรถนะฮะ
ตั้งใจทุบที่ไฟเลยอะเออเนี่ยฮะรถจอดอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
ซอยพัฒนาการสี่สิบสี่ได้รับความเสียหายแล้วแหละ
ไฟหน้าแตกกระจกแตก นะแล้วก็หนีไป
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากความขัดแย้ง
ของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วไปจ้างวานคนข้างนอกมาก่อเหตุ
เนื่องจากในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้มีรอปภ.
แต่แต่ไม่มีการแลกบัตรครับ
ไม่มีการลงบันทึกรถของคนร้าย
นี่ครับที่ผมบอกตีไฟหน้าตีสีรถด้านข้าง
ตีอ่าตีไฟท้ายตีกระจก
คือพยายามทำให้แบบว่าเห็นชัด
ชัดอะ เนี่ย โอ้โหตีทุกบานเลยนี่ อ๋อ นี่นี่
คาดว่าเนี่ยเกิดจากคนในหมู่บ้านเดียวกันเองนะครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนายเจรวัตร
นงนวลเจ้าของรถนะครับผู้เสียหาย
เขาเองก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะ
แล้วก็ไม่เคยไปกู้เงินนอกระบบ
ขณะนี้อยู่ระหว่างนัดกับบริษัทรอปภ.

เนื่องจากรอปภบกพร่องไงคุณนักข่าว
ปล่อยให้คนร้ายเข้ามาโดยไม่ได้แลกบัตร

แล้วพี่มีเรื่องอะไรกับคนในหมู่บ้านนี้ไหมเขาบอก
ก็มีเรื่องการจอดรถขวางทางกลับรถของหมู่บ้านอยู่ด้วยเหมือนกัน

สิกเลยนะ อ่าลองพี่ก็เล่าหน่อย

แต่ถามว่าการที่ผมจอดรถในที่ห้ามจอด
แล้วถึงคนไม่พอใจถึงขนาดมาทุบรถผมขนาดเนี้ย
จริงผมว่ามันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ

เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องจอดรถนี่แหละ
แสดงว่าพี่ก็คิดว่ามันมาจากเรื่องนี้
และอธิบายว่าก็กำลังจะไปย้ายรถกระบาดที่จอดขวางออก

ก็ไม่ควรทำลายทรัพย์สินกันแบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น